คือคุณยายอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบกว่ากินข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวติดคอ
เหตุการณ์นี้คุณยายเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันก่อนเนี่ย
ที่บ้านอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษค่ะแล้วผู้เสียชีวิตอะโอ้โหคุณยายทองศรีอุดร
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะเราไปคุยกับหลานชายของคุณยายนะ
หลานชายอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนมีคุณยายมีลูกสาวของคุณยาย
แล้วก็ตัวผมนี่แหละที่เป็นหลานแล้ววันก่อนเนี่ยยายเอาสำรับข้าวมานั่งกินอยู่คนเดียว
เป็นสำหรับข้าวเหนียวอะคุณผู้ชมตอนนั้นก็คุยกันปกติเลย
แต่หลานเห็นว่าเอ๊ะทำไมยายตัวเกร็งล้มหงายหลังแล้วก็ชักเกร็งนี่ค่ะ
ก้อนข้าวเหนียวนี่แหละ ที่มันติด คอลองฟังหลานเล่าสิตอนนั้นหลานกินหมากอยู่แล้วเห็นภาพนี้ค่ะครับโอ้โฮ
ผมก็มานั่งกินหมาก คือสิเมือบ้านนั่นล่ะให้เลากินข้าว

ผมก็ว่าแต่อันข้าวเหนียวคาปากกระจกก็บ่
มีเนาะ แต่น้ำลายเราไหลแหละ
คล้ายๆว่ามันดีด ถอยถอยหลังเลย หงายหลังเลย

ตึมเลย โอ้โห อันตรายมากเลยอะคุณ
ใช่ค่ะอันตรายจริงขนาดหลานเห็นนะ
ล้วงคอให้อาเจียนแล้วเอาโทรหนึ่งหกหกเก้ามาถึงเจ้าหน้าที่ก็มาช่วย
ตอนนั้นตอนแรกคุณยายยังมีชีพจรอยู่นะคะ
พอเอาตัวส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
เพราะว่าตอนที่กำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาล

หมอบอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

ตอนนี้มอบศพให้ญาตินำกลับมาประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ